แต่ข่าวที่จะฟังที่จะเล่าต่อไปนี้โอ้ยขมวดคิ้วปวดหัว
อยากจะอุดหูมันมาหมดเลยจริงเพราะอะไรคะ
คือชุมชนเขาอยู่ใกล้กับร้านอาหาร
แต่ร้านอาหารเนี่ยเสียงดังเสียงดังจากการร้องเพลง
แล้วพอยิ่งดึกนะคนที่ไปกินที่ร้านครับ
เมาแล้วก็มาร้องเพลงคุณคิดดูใช่ค่ะ นักเที่ยวร้องเองกันหมดเลย
คนเมาเวลาร้องเพลงมันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห โอ้โห

อินกับเพลงจะร้องแบบไหนนะ ร้องดัง มันเต็มที่

เต็มที่เหรอหรืออะไรปากนะ
เขาเนี่ยเอาเขาแหกปากเต็มที่คุณผู้ชม
แล้วนี่ดูนะขนาดถ่ายจากมุมสูงจากห้องที่อยู่ข้างบน
แล้วลงไปเป็นลานจอดรถแต่เสียงมันชัดเหมือนนั่งอยู่ในร้านเลยคุณผู้ชม

แล้วก็มีข้อความที่คนร้องเรียนเขาเขียนมาบอกว่า
บกวนฝากร้องเรียนเทศบาลภูเก็ตนะปล่อยให้เปิดร้านอาหารที่มีการเปิดเพลงเนี่ย
เสียงดังทุกคืนเลยเนี่ยกว่าจะได้นอนต้องรอร้านปิด
กี่โมงอะตีสองแล้วบางคืนบางคืนปิดเกินเวลาไปอีกอะค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลไปแล้วเนี่ยผ่านมาสามเดือนกว่าแล้วยังเหมือนเดิมอยู่เลย
เจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่ายังไงรู้ไหมร้านไม่มีใบอนุญาต
เพราะเทศบาลไม่ออกให้แต่ไม่มีอำนาจสั่ง
อะไรอะเอาเหรอคุณช่วย

คุณช่วยแปลความเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยสิเทศบาลก็ไม่ต้องมาปิดชั้นเนี่ย

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนร้านตรงนี้เขาเปิดเป็นร้านคาเฟ่

เปิดอีกทีนึงเนี่ยมาเปิดเป็นร้านอาหาร

แล้วเขาก็มีการเปิดเพลงมีการร้องเพลงมีนักร้องร้องเพลงแหละ

แต่พอยิ่งดึกก็ให้นักเที่ยวคนที่มาที่ร้านลูกค้ามาร้องกันเอง
ตรงนี้แหละเขาบอกว่าตอนหัวค่ำนะ
เปิดเพลงเปิดแผ่นยังพอได้เพราะเพลงมันเพราะ
พอมีนักร้องร้องเป็นวงดนตรีสด
ก็ยังฟังได้อยู่พอฟังไหว
แต่พอมีลูกค้าที่เมาแล้วร่วมกันร้องเพลงแบบนี้
ไม่ได้เลยฮะมันดังมากครับ

แม่เธอก็นอนไม่ได้ต้องกินยานอนหลับนะ
เธอเคยไปร้องกับเทศบาลแล้วด้วยเอาฟังเธอค่ะ
กันว่าไปช้าที่ระบบตรงไหนของเทศบาลค่ะ
อยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีอำนาจในเรื่องนี้มั้งครับ

เข้าใจเราเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น

ถ้างั้นลองมานอนที่บ้านดูไหมสักคืนนึง

เวลามันพูดว่าเข้าใจมันก็พูดได้
แต่ว่าคุณไม่ได้เจอเรื่องเหมือนเราอะ
จริงก็คืออยากให้ใส่ใจมากกว่านี้
อยากให้ตัดขั้นตอนหรืออะไรที่ไม่จำเป็นลงบ้าง

ชาวบ้านต้องไปร้องทุกข์กับสื่อสื่อมวลชนเอง

ก็ให้เขาลดเสียงลงหน่อยแบบของแบบนี้นะทำมาค้าขายต้องพึ่งพาอาศัยกัน
พาใส่กันให้เขาลดเสียงลงหน่อยเขาคงจะไม่เป็นไรหรอก ให้เขาลดเสียงให้เขาลดเสียงลงเขาก็เล่นได้แต่ว่าให้เขาลดเสียงอะให้เขาลดเสียง แบบนี้แบบค้าขายทำมาหากินเหมือนกันไงเขาต้องพึ่งพาอาศัยกัน ที่ร้านไม่ไม่ไม่ไม่ไม่หนักไม่ว่า
ให้เขาลดเสียงลงก็โอเคแล้ว ลดลงหน่อยได้ไหม
พูดคุยกับคนที่อาศัยอยู่ในอาคารเหล่านั้น

มันถึงจะข่มตาหลับได้ไม่งั้นหนวกหูมาก

นี่ที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยทั้งลูกทั้งแม่นะ
บอกได้รับผลกระทบแล้วเราก็ให้คุณผู้ชมฟังเสียงทั้งลูกทั้งแม่เลย
ทีนี้เอาไงดีไปถามใครดี
ถามนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตหน่อยละกันค่ะ

นายสารสอังคณาพิราชบอกว่ายังไง
บอกว่าตอนนี้ให้ข้อมูลว่าทางเทศบาลดำเนินการเรื่องนี้แล้วนะ
แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนที่นำเสนอนายกเทศมนตรี
เพื่อออกคำสั่งห้ามแสดงดนตรีในร้านนี้
เนื่องจากยังไม่ได้รับใบอนุญาต
แต่ท่านคะชาวบ้านเขาฝากถามมา
ว่าร้องไปแล้วสามเดือนตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ
เวลาดำเนินการหรือระยะเวลาในการดำเนินการของท่านเนี่ย
จะอีกนานแค่ไหน เออนะฮะ
เพราะว่าถ้าไม่ร้องสื่อเขาบอกก็ไม่คืบ

ถ้าเป็นคุณอยู่นะคุณนอนไม่หลับแล้ว

ถ้าเกิดจะให้คนแถวนี้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
ก็ไม่ใช่ไง นะครับฝากหน่อยนะฮะพื้นที่ภูเก็ตนะครับ